ที่จังหวัดเชียงใหม่กันเลยไปเที่ยวกันแล้วเดี๋ยวจะพาไปทานอะไรอร่อยกันนะครับ
ที่จังหวัดเชียงใหม่ที่อำเภอจอมทองครับที่นั่นเขามีเมนูเด็ดนั่นก็คือลาบปลาเพี้ย
หน้าตามันเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันหน่อย

คือปลาเพี้ยหรือว่าปลากานะครับเป็นปลาน้ำจืดเขาบอกว่าเป็นสายพันธุ์เดียวกับปลาตะเพียน
หากินอยู่มากนะครับในแหล่งน้ำจืดโดยเฉพาะรุ่มน้ำปิ่งครับแน่นอน
เพราะฉะนั้นรุ่มน้ำปิงนี่ก็เชียงใหม่นะชาวบ้านเขาก็นิยมนำมาบริโภคโดยการปรุงสด
อย่างเช่นลาบหรือว่าไปทำน้ำยาเนื่องจากเป็นปลาที่มีขนาดใหญ่แล้วก็มีเนื้อเยอะ
เอามาทอดแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ สำหรับลาบปลาเพี้ยเนี่ยนะครับ
ที่เด็ดขึ้นชื่อของเมืองเหนือต้องยกให้อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ครับ
เป็นอาหารพื้นบ้านที่ขึ้นชื่อมากเลยนะโดยเฉพาะริมแม่น้ำปิงบริเวณประตูระบายน้ำฝ่ายวังปาน
ก็จะมีร้านขายลาบปลาเพี้ยตลอดเส้นทางครับแต่ว่าร้านนี้ขึ้นชื่อกว่าใครก็คือแอม
ล่าปลาแอ๋มล่าปลาน้องแอมเหรอคะเนี่ยเขาชื่อร้านชื่อแอ๋มไปร้านนี้กันได้
เขาบอกว่ารสชาติความแซ่บของลาบเนี่ยนะครับทำด้วยนี่เลยน้ำซุปกระดูกปลา
เคยได้ยินแต่น้ำซุปกระดูกหมูกับกระดูกไก่โครงไก่อะไรแบบนี้นี่เขาทำน้ำซุปด้วยกระดูกปลานะครับ
แล้วก็ปรุงรสขมปลาแร่มปลาแร่มด้วยดีปลาเพียครับ และเมื่อยกมาเสิร์ฟนะครับ จะเพิ่มความกรอบเข้าไป
นี่ก็คือเกล็ดปลาทอดไปโรยบนหน้าล่าปลาอีกด้วย
เกล็ดปลาก็เอามาเป็นแบบส่วนประกอบได้ด้วย ใช่แล้วครับเอาไปทอดให้มันกรอบเลยนะ
เรียกได้ว่าปลาเพี้ยหนึ่งตัวเนี่ยนำมากินได้หมดเลยนะ
ส่วนใครที่ต้องการลิ้มลองแล้วก็อยากจะเชิญชวนเหลือเกินไปชิมกันได้
ร้านแอ๋มลาบปลานะครับอยู่ติดกับวัดท่าหลุก ถ้าไปไม่ถูกก็โทรไปสอบถามสิครับ
หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์
สี่ เก้า สอง เก้า หก สี่ สอง ครับ อ่า น่าสนใจ น่าสนใจคือเดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้ดิฉันจะไปเชียงใหม่ด้วย
คุณก็เลยนำเสนอเรื่องของเชียงใหม่มีทั้งกลองขนาดใหญ่มีทั้งอาหารเด็ดค่ะ
ถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะไปลองไปด้วยได้ไหมไปได้ไปได้ตามไป
แอวเหนืออยากไปมั่ง ว้าว เดินตามไปนะ
คุณอยู่กรุงเทพนี่แหละเดี๋ยววันอาทิตย์เจอกันปกติป่ะ
ใช่เจอกันปกติเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าไปไม่ไม่หายไปจากหน้าจอ
พรุ่งนี้ก็กลับมา พรุ่งนี้ยังอยู่พรุ่งนี้ยังอยู่
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะครับ